ยังอยู่ในวงการบันเทิงแต่เป็นข่าวเศร้าช็อกวงการบันเทิงครับ
เนื่องจากว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเราต้องสูญเสียนักแสดงมากความสามารถ
แล้วก็เป็นผู้จัดละครคนเก่งคุณตัวสลันวูวงกระจ่าง
คุณผู้ชมเขาเสียชีวิตจากการเป็นมะเร็งนั่นเองช็อกมากเลยนะ
เมื่อคืนนี้เอ๊ะมันเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอมสุดท้ายก็ยืนยันแล้วว่าเป็นข่าวจริง
คุณตัวสรรยูนะจริงแล้วเนี่ยคนยุคอย่างเราสามคนเนี่ย
เกิดมาปุ๊บจะเห็นเขาเล่นละครแล้วนะ เป็นพระเอกนะ ใช่
ใช่เรื่องที่ดิฉันชอบมากที่สุดก็คือเรื่องพี่คล้าวทองกวาว
มากแล้วแล้วก็เล่นเรื่อยมาแล้วก็เป็นผู้จัดละครเนี่ยฮะก็เมื่อคืนนี้เป็นข่าวช็อกไปนะครับ
เพราะว่าคุณตัวนั้นจากไปอย่างไม่มีวันกลับครับนักแสดงมากความสามารถ
ผู้กำกับมือดีนะฮะเสียชีวิตด้วยวัยห้าสิบเก้าปีจากโรคมะเร็งตับระยะสุดท้าย
ที่โรงพยาบาลจุลาลงกรนะครับย้อนกลับไปนิดหนึ่งคุณผู้ชม
เมื่อตุลาคมปีสองพันห้ามร้อยหกสิบสองคุณตัวเขาประสบอุบัติเหตุล้มในกองถ่ายละคร
ในครั้งนั้นเนี่ยกระดูกสันหลังหักนะครับแล้วก็ไปตรวจต่อ
คุณหมอไปตรวจต่อพบว่าลักษณะของการหักของกระดูกมันคล้ายกับคนเป็นมะเร็งคุณผู้ชม
ก็เลยพาคุณตัวไปตรวจต่อทีนี้ก็ไปเจอว่ามีมะเร็งที่ตับ
เริ่มรักษาด้วยการใช้เคมีบำบัดเรื่อยมาจนมันเริ่มดีขึ้นนะแต่ว่าหนึ่งเดือนก่อนหน้านี้คุณผู้ชม
คุณตัวอาการสุดครับมีอาการเบื่ออาหารปวดหลังมากขึ้น
วันที่เก้ามิถุนายนความดันโลหิตต่ำลงเรื่อย
คุณหมอต้องให้ยากระตุ้นแต่ไม่สามารถจะยื้อชีวิตได้
สุดท้ายแล้วคุณตัวสรรยูวงกระจ่างจากไปนะฮะก็คือวันที่สิบมิถุนายน
แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมเป็นวันเดียวกันกับคุณแม่จำลองวงกระจ่าง
แม่แท้แท้ของคุณตัวเสียชีวิตในปีสองพันห้ามร้อยหกสิบ
เสียชีวิตวันเดียวกันคือสิบมิถุนายนแต่คนละปีนะฮะ
ขณะที่ภรรยาคู่ชีวิตคุณเปิ้ลหัทยามีการโพสต์ภาพและข้อความเศร้า
วิวนี้แต่ว่ามันมีแบบดำดำหน่อยแล้วก็อธิบายว่า
อยากให้เวลามันช้าลงขอเวลาสักหน่อยอะไรแบบนี้นะฮะ
ก็เป็นภาพที่เหมือนจะแบบอยากจะยื้อให้คุณตัวอยู่ให้นานที่สุด
อะไรประมาณนั้นแล้วคนในวงการบันเทิงเขาก็ทราบข่าวก็เข้าไปคอมมงคอมเมนต์ร่วมให้กำลังใจแล้วก็สุดท้ายก็เป็นการแสดงความเสียใจนะครับ
มีหนึ่งท่านที่ออกมาแสดงความเสียใจคือคุณแอมสวรักษ์ลีลบุตรครับเป็นเพื่อนสนิทเลยของคุณตัว
ดีใจที่ล่าสุดสุดท้ายของบทสนทนาระหว่างเพื่อนมนุษย์สองคน คือบทสนทนาที่ดีงาม มันดีมากๆ
จริงไม่มีอะไรค้างคาใจไม่มีเวรกรรมไม่ดีต่อกันและกันไปดีนะพี่
ขึ้นเย็นวันนี้ครับที่แต่ว่าต้องบอกว่าเป็นการลดน้ำศพ

แล้วก็จะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมไปจนถึงสิบเจ็ดมิถุนายน
และพิธีชาปนกิจศพจะเกิดขึ้นในวันที่สิบแปดมิถุนายนนะครับ
พวกเราข่าวเช้าหัวเขียวและไทยรัฐทีวีนะครับ
เป็นตัวแทนแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณตัว
สรัญยูวงกระจ่างด้วยนะครับ ค่ะ